คุณผู้ชมรวมไปถึงคุณสองคนเลย

ไปกันที่จังหวัดนครพนม
ไปร่วมงานวันสัตนาคารำลึก
คุณผู้ชมค่ะหกสิบหกปี

ก็คืองานพิธีบูชาบวงสวงองค์พญานาคทั้งเจ็ดองค์คุณผู้ชม
ชาวบ้านเชื่อกันว่าท่านดูแลปกปักรักษา
แล้วต้องบอกเลยว่าเป็นงานสุดยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครพนมเป็นอย่างมากนะ
งานครั้งนี้ค่ะลูกหลานสายมูที่ศรัทธาพญานาคก็พร้อมใจกันเดินทางมาร่วมงานกันแบบคับข้างเลย
แล้วก็พาพร้อมกันจัดพานบายสีพญานาคชุดใหญ่ค่ะ
แบบอลังการมูลค่าคุณผู้ชมเขาบอกเป็นล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะ

ถวายเป็นพุทธบูชาองค์พระธาตุพนมคุณดูสิ

คือมาจากความรักความศรัทธาของพี่น้องประชาชนคุณผู้ชม
จากลูกหลานชาวบ้านสายยานพญานาคกันแล้วก็มีคนบันเทิงที่เป็นสายมู
เขาเชื่อสุดใจเลยว่าเขาเป็นลูกหลานพญานาค
พี่หญิงทิติกานี้แล้วก็คุณเก่งทัชยะค่ะ
เดินทางไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วอย่างที่ทราบกันดีนะว่าพี่หญิงทิติการเนี่ย
พี่หญิงเองเนี่ยเชื่อมากแล้วก็นับถือในองค์ปู่พญานาคแบบสุดหัวใจเลย
เวลาที่เขาจะหยิบจับอะไรก็จะตั้งใจเดินทางมาขอพรท่าน
เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนทุกครั้งเลยนะ
เวลาจะเริ่มทำธุรกิจเริ่มงานเริ่มงานเพลงอะไรต่างก็ว่ากันไป
ครั้งนี้ตั้งใจเดินทางมาร่วมพิธีเพราะเชื่อว่าใครที่มาเนี่ย
โชคลาภบังเกิดแน่นอนแล้วก็ประสบผลสำเร็จในทันทีนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมและยังไม่หมดนะนอกจากพี่หญิงกับเก่งแล้วนะ
ส่วนคนนี้บอกเลยว่าขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าชายสายมูเลย
หลายคนบอกว่าโอ้โหไปที่ไหน
ต้องมีชื่อน้องก๊อตไปด้วยตลอดเลยนะ

สัตนาคารำลึกมาด้วยเช่นเดียวกัน
ที่สำคัญไม่เพียงแค่นั้นคุณผู้ชมงานบุญใหญ่ประจำปีทั้งที
เลขมงคลต้องมาเลขมงคลต้องมีค่ะ
เลขมงคลที่ได้นี่จุดทูปมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัวท้ายอาจจะดูไม่ชัดแต่เราส่องมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือ สี่หนึ่งเก้า คุณผู้ชมอะ
ดูแล้วก็ขอให้ทุกคนเห็งปังนะคะ
ส่วนตัวเลขอื่นที่เกี่ยวข้องย้ำกันอีกนิดนึง
งานวันสัตนคราชรำลึกครบรอบ หกสิบหก ปีนะแล้วก็มีองค์พญานาคทั้งหมด เจ็ด องค์เออนะคะ
ก็เป็นความเชื่อค่ะ สี่หนึ่งเก้า นะคะ